คุณผู้ชมครับฝากเตือนภัยในสังคมยุคนี้หน่อย
เป็นเรื่องราวของมนุษย์ป้าหัวขโมย
เข้าไปทำทีว่าเป็นลูกค้า
ไปเลือกซื้อผ้าที่ร้านผ้าม่าน
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ปรากฏว่าไอ้ผ้าไม่ได้ซื้อหรอก

ฉกกระเป๋าสะพายของคนอื่น

แน่นอนแล้วฮะภาพวงจรปิดสามารถจับภาพในร้านไว้ได้นะครับ

บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นหญิงรูปร่าง

ขับรถจักรยานยนต์มาจอดด้านหน้าร้านขายผ้ามือสอง

ทำทีทำท่าเลือกซื้อผ้าม่านเหมือนลูกค้าคนอื่นแหละ
ก่อนจะใช้จังหวะปลอดคนแล้วก็ผู้เสียหายเผลอ
ขโมยกระเป๋าเงินแล้วก็หลบหนีไปครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ภายในร้านขายผ้ามือสองริมถนนศรีธรรมโศก
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ด้านของพนักงานขายผ้าคือคุณพี่ยินดี
พี่ยินดีซึ่งเป็นผู้เสียหายด้วยนะ

วางไว้ในมุมหนึ่งของร้านตามปกติ

เดี๋ยวจะออกมารับลูกค้าจะออกมาขายผ้าให้ลูกค้า

โดยมีลูกค้าเข้าออกจากร้านตลอดทั้งวัน
กระทั่งถึงช่วงเย็นมารู้ตัวว่ากระเป๋าสะพายหายไป
ซึ่งในกระเป๋าก็มีเงินสดประมาณ หกพัน บาท
แล้วก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายเป็นหญิงวัยกลางคนคนนี้นี่นะฮะ
ทำทีทำท่าจะมาเลือกซื้อผ้าม่าน
ก่อนที่จะเห็นกระเป๋าวางอยู่ตรงนี้
ก็เลยอาศัยช่วงที่คนในร้านเผลอ
ขโมยกระเป๋าไปเลยนะครับ
เข้ามาถามหาซื้อ ผ้าม่าน
ว่าจะเอาไปให้เพื่อนเพื่อนจะแต่งงาน
ใช้เอาไปกั้นห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ก็เดินไปเดินมาอยู่แล้วพอดีน้องเขา
พี่เดินเข้าไปหลังบ้านไปเข้าห้องน้ำก็น้องเขาก็ยังอยู่หน้าบ้าน
ก็ให้น้องเขาขายต่อ
แล้วก็ เรื่องกระเป๋าหายก็เพิ่งมารู้ว่าตอน สี่โมง

ดียังฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการร้านค้าต่าง
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
ให้ระวังมิจฉาชีพที่แฝงกายทำทีเป็นลูกค้า

จากในช่วงนี้เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันนี้บ่อยครั้งแล้วนะครับ